แต่อย่าเพิ่งรีบกลับไปเที่ยวก่อนแล้วก็ไปทำบุญด้วย
ก็แหมมันเพิ่งผ่านสงกรานมาบางทีความสุขของการเทศกาลของได้ร่วมเทศกาลมันก็ยังมีอยู่
โดยเฉพาะอีกพื้นที่หนึ่งนี่นะที่หนองคายค่ะ
ประชาชนเขาก็อันเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดเนี่ย
แหนมาให้ประชาชนได้สักการะได้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลกัน
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยว่าคึกคักขนาดไหนจ้า
นี่คุณคนเนืองแน่นขนาดนี้
เป็นบรรยากาศของประชาชนนับพันคนเลยค่ะ
ที่พากันมาร่วมพิธีอันเชิญหลวงพ่อพระสัย

กลับไปปฏิสถานบนพระอุโบสถวัดโพชัยพระอารามหลวง
หลังจากที่อันเชิญลงมาจากอุโบสถ

ก็ถือว่าเป็นการปิดงานเทศกาลสงกราน
ของหนองคายเขาอย่างเต็มที่ จริงค่ะสำหรับการแห่นี่นะคะคนเยอะมากจริงๆค่ะ
ก็จะแห่ไปรอบเมืองก่อนที่จะเข้าวัดแล้วก็ทำการแห่รอบพระอุโบสถ
อีกสามรอบก่อนจะอันเชิญขึ้นประดิษฐานบนพระอุโบสถ
ดังเดิมเนี่ยค่ะพิธีกรรมของเขาก็เป็นไป
ด้วยความเรียบร้อยราบรื่นนะคะแล้วก็มีประชาชนแห่แหนมาร่วมกันมากมาย
ระหว่างทางเนี่ยเรียกว่าครบรถเลยทั้งสนุกสนานด้วย
ทั้งชุ่มฉ่ำไปด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าทราบซึ้ง
ในการร่วมงานร่วมใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวพุทธแบบนี้แหละ
เรียกว่าอากาศจะร้อนขนาดไหนแต่ว่าก็ชุ่มฉ่ำใจกันมากมายนะคะ
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศเรียกว่าปิดท้ายสงกรานของพ่อแม่พี่น้อง
หนองคายที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะครับหลวงพ่อพระสัยก็เป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ
ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าในอดีตเนี่ยถ้าหากว่าพื้นที่ไหนแห้งแรงต้องการที่จะขอฝน
ก็ไปขอจากองค์พ่อพระสัยนี่แหละเขาก็เลยนับถือศรัทธากัน